อาเขยไม่พอใจหลานเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหม

หมาของหลานมันมาไล่กัดไก่บ้านอาเขย

ชักปืนเลยครับยิงเลยครับ
แต่ยังโชคดีนะเป็นการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้า

ระหว่างอาเขยกับหลานเป็นญาติกันแท้นะฮะ
ทีนี้ฝ่ายหลานเห็นท่าไม่ดีต้องแจ้งความกลัวเรื่องจะบานปลาย
ไม่รู้ว่าอาเขยจะมาเอาชีวิตเมื่อไหร่นะครับ
ตำรวจสพสัตหีบนำกำลังเข้าตรวจสอบ

จากนายชนละทีอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งพักอาศัยอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งในซอยต้นข่อยหมู่แปดตำบลสัตหีบนะครับ
บอกว่ามีปากเสียงทะเลาะกับใคร
ก็เครือญาตินี่แหละฮะเครือญาติที่มีบ้านติดกัน
อีกฝ่ายยิงปืนขู่แล้วนะฮะ
และทีนี้หลังจากนี้กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ที่บ้านก็มีตัวนายโชลธีเองมีแม่แล้วก็มีหลานชาย
อยู่ในอาการตื่นตกใจแล้วก็หวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

เล่าว่าชนวนเหตุเกิดจากหมาของผมนี่แหละครับ
มันวิ่งไล่ไก่ในสวนท้ายบ้าน
ซึ่งไก่พวกนี้จริงไม่มีเจ้าของนะ
แต่อาเนี่ยซึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะเป็นเมียของคนยิงปืนเป็นเมียของอาเขยเนี่ยนะฮะ
คอยให้อาหารไก่อยู่ก็เลยเกิดความไม่พอใจครับ
ต่อว่าผมว่าไม่ดูแลหมาให้ดีปล่อยหมามากัดไก่
ก่อนจะมีปากเสียงกันรุนแรงนะครับทำให้อาเขยเนี่ย
ซึ่งเป็นตำรวจด้วยนะเป็นดาบตำรวจนะฮะ
เดือดฮะเดือดเป็นฟืนเป็นไฟที่เห็นตนทะเลาะกับภรรยาของเขา
ทีนี้อาเขยก็เลยหยิบปืนออกมายิงเลยนะครับ
เขาเดินมาหลังบ้าน แล้วก็ถือไม้มาถามว่าอ้าวอาอามาทำอะไร ครับ
ไหนมาทำอะไรบอกหมามึงอะคาบไก่บอกอ้าวแล้วมึงดูแลหมา
แล้วเพราะหน้าที่ผมต้องดูแลหมาเหรอ
เขาเป็นอะไรกับพี่ฮะ เป็นอาเป็นอาครับ ผมเข็นรถอยู่หน้าบ้าน
ผมก็เลยเอาหมามาคาบมาก็ไม่เห็นไงเราไม่เห็นหมา
เออผมพูดแค่นั้นแหละเขาก็ด่าไก่ก็ ไม่ใช่ไก่เขาครับไก่ใครฮะ
ไก่ก็มันก็เลี้ยงปล่อยอยู่แถวหลังบ้านนั่นแหละ ไก่แถวนี้
แต่เขาแค่ให้ข้าวแต่ก็มันก็ไม่ใช่ไก่ใคร ครับ
แล้วยังไงพี่ ก็ด่ากันไปด่ากันมาแล้วผัวก็ออกมายืน
ยืนเสร็จแล้วก็เถียง อ๋อพี่มีเรื่องกับผู้หญิง
แล้วผัวเขาได้ยินพี่ทะเลาะกัน ครับ ใช่ผัวเขาออกมา
แล้วแล้วเกิดยังไงขึ้นพี่ แล้วผัวเขาก็เห็นเถียงกันแรงนะ
ผมก็ยิงปืนขึ้นฟ้า ยิงปืนขึ้นฟ้ากี่นัดฮะ
นัดหนึ่งครับ แล้วตอนนั้นพอยิงปืนแล้วพี่ทำไงกันที่บ้าน
ผมก็เดินเดินกลับมา เดินกลับมาที่บ้าน ครับ

นี่แหละฮะครั้งนี้ยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่ก็กลัวว่าครั้งหน้าจะยิงปืนใส่ใครด้วยนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของมือยิงนะครับก็คือดาบตำรวจเกรธวัฒน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมีศักดิ์เป็นอาเขยของผู้แจ้งเหตุแล้วครับ

พร้อมปืนออโตเมติกขนาดเก้ามมซึ่งเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้อง
ให้ตำรวจตรวจสอบพร้อมกับยอมรับผิดนะ

ก่อนจะถูกดำเนินคดีฐานยิงปืนขึ้นฟ้ามีความผิด
ตามพรบออาวุธปืนเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยว่าใจร้อนขนาดไหนนะครับ
นี่แหละฮะเป็นเครือญาติกันแท้ส่วนนี้พวกหมาที่ไปไล่กัดไก่เนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องหรอก
แล้วเขายิงกันทำให้คนผิดใจกันอะไรนะฮะ